งานนี้ก็หวิดตายเหมือนกันหวิดตายเพราะว่าเกือบโดนเขมือบฮะใครเขมือบใครล่ะคุณ
ไปดูค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้แหละคุณผู้ชมค่ะ จับตัวคนที่จะเขมือบก่อน เนี่ยเจ้าตัวนี้แหละ อืม

เกือบจะเขมือบไก่แจ้
ไก่แจ้ทั้งหลายนี่นะคะโอ้ย
ใจหายใจความรอดตายหวุดหวิดมาเหมือนกัน
เพราะว่าเกือบจะโดนพี่เหลือมยาวกว่าสี่เมตรเขมือบลงท้อง

ซึ่งเนี่ยก็อยู่ที่พื้นที่หมู่สองตะมนตลิ่งชันอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
เจ้าของบ้านที่นี่ก็คือพี่ประจบสังคงเป็นผู้แจ้งเนี่ยนะคะ
บอกว่า หลังๆหนักใจเพราะว่าไก่ที่บ้านทยอยหายไปทีละตัวสองตัว
ไปมามาตรวจสอบดูพบว่าอ้าวโดนงูเหลือมนี่แหละเขมือบไป
เพราะว่าวันนี้มาเจอเต็มจังเลยค่ะว่าพี่พี่เหลือมเนี่ยกำลังเขมือบไก่
ตอนแรกนะใช้เชือกมัดปากพี่เหลือมเอาไว้ก็กะว่าเดี๋ยวจัดการเอง
แต่ไปมาสู้ไม่ไหวพี่เขาตัวใหญ่มากจริง
ก็เลยต้องให้คนที่เขาเชี่ยวชาญอย่างพี่กู้ภัยมาช่วยเหลือ
พี่กู้ภัยใช้เวลาแค่สิบนาทีอะค่ะ จับงูเหลือมใส่กระสอบ ครับ
เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะส่วนพี่ไก่แจ้ที่หายไปนั้น
ก็ถือว่าทำบุญทำทานกันไปชาติหน้าฉันใดอย่าได้มาเจอกันอีก
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยที่มาช่วยเหลือทันเวลา
ไม่งั้นไก่แจ้ก็คงจะหายวับไปกับตา